ที่ก่อนหน้านี้ทางนักเตะเนี่ยออกมาไลฟ์สดทวงเงินค่าเหนื่อย
ก็คือทางประกิจดีพร้อมอดีตนักเตะของทีม
ว่าเรื่องเงินเดือนไม่มีค้างจ่ายแล้วยกเว้น สองถึงสาม กรณีนะครับ
ได้ค้างเงินอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหก บาท
ซึ่งจ่ายงวดแรกไปแล้วเมื่อ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จะจ่ายงวดที่สองในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ที่ผ่านมาที่เงียบไปเนี่ยไม่ใช่เพราะจะหนีปัญหา
แต่ถอยไปตั้งหลักในที่ที่เหมาะสม สิบสาม เดือนที่ทำหน้าที่ตรงนี้
ขายทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดแล้วก็ธุรกิจที่สิงคโปร์นะครับ
เพราะได้เงินสดจากผู้สนับสนุนไม่ถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ